ส่วนที่เวทีหาเสียงที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาของสหรัฐเมื่อวานนี้นะครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ฮิลลาลีคลินตันอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ
ที่กำลังลงชิงตำแหน่งประธานธิบดีได้ขึ้นเวทีหาเสียง
พร้อมกับมิเชลโอบามาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งคนปัจจุบัน
ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นอาวุธสำคัญในการหาเสียงของฮิลลาลี
จากบุคลิกภาพที่เข้าถึงได้ง่ายจริงใจ
และที่สำคัญคือศูนย์ทรพจน์ที่เฉียบคมในการเรียกร้อง
ให้คนออกมาลงคะแนนให้กับฮิลาลี
เพื่อรักษาคุณค่าของสังคมอเมริกันที่ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง
กับความเชื่อและการแสดงออกของคู่แข่งอย่างโดนัลด์ทรัมป์
นี่คือภาพการขึ้นเวทีหาเสียงร่วมกันครั้งแรกของนางฮิลลารีคลินตัน

สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อวานนี้

ของผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
โดยมิเชลได้ย้ำการสนับสนุนฮิลลาลี

ต่อตำแหน่งประธานาธิบดีของนางคลินตัน

คนที่กลายแล้ว
คนที่เราเชื่อมกับสิ่งที่มีราคา

มิเชล โอบามาได้กลายเป็นอาวุธสำคัญของฮิลลารีในการเลือกตั้งครั้งนี้
ด้วยความนิยมที่มีในตัวมิเชลอย่างท่วมท้น
และบุคลิกภาพที่เข้าถึงได้ง่าย
ทำให้แต่ละครั้งที่เธอปรากฏตัว
ก็ได้รับการต้อนรับแทบไม่ต่างจากนักร้องเพลงร็อก
แต่ที่สำคัญคือสุนทรพจน์ในแต่ละครั้งนั้นมีความเฉียบคม
ตรงประเด็นและตรงใจผู้ที่รับฟัง
โดยที่นอร์ทแคโรไลนามิเชลได้ย้ำความสำคัญที่คนต้องออกไปลงคะแนนเลือกฮิลลารี If

ที่เราไม่อยากให้กลายไป
ขณะที่สุนทรพจน์ก่อนหน้านี้ของมิเชล
เน้นย้ำว่าอเมริกาเป็นชาติที่สร้างจากความหลากหลายของผู้คน
บนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนถูกสร้างให้เท่าเทียมกัน
ซึ่งเป็นหลักการในการก่อตั้งประเทศ
และเป็นสิ่งที่ดูจะตรงข้ามกับที่ทรัมป์เชื่อและแสดงออกอย่างชัดเจนทำให้ภายใต้การแข่งขันระหว่างฮิลลารีและทรัมป์ที่ดูจะเป็นคู่ตัวเลือกไม่น่าพิสมัยนัก
หรับชาวอเมริกัน วาทะของสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งอย่างมิเชลโอบามา
จึงถือเป็นอาวุธสำคัญที่อาจทำให้คนอเมริกัน
มองเห็นภาพหลังทางสองแพร่งที่มีอยู่ข้างหน้าได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน